เรื่องที่เรียกได้ว่าหลายคนอยากจะมีกับตัวเอง
ก็คือเรื่องของโชคลาภเงินทอง
มีเงินเรียกน้องมีทองเรียกพี่
คุณพี่คนนี้เขาเอาทองคำสิบห้าบาท
ไปทำอะไรไปดูค่ะ
นี่พาคุณผู้ชมมาที่ โชว์รูม รถแห่งหนึ่งโอ้โหรถ ขนเงิน ขนทอง

นี่แหละค่ะเป็นกระบวนการในการที่
คุณพี่คนนี้เขามาออกรถ
แล้วก็จะนำรถออกจากโชว์รูม
โชว์รูมแห่งนี้อยู่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ
ทีมตลอดข่าวได้รับแจ้งมาว่า
วันนี้จะมีลูกค้ามาออกรถ
แต่วิธีการนำรถออกไม่ธรรมดา
มีความเชื่อโดยการนำเงินสดหนึ่งหมื่นบาท
นำใบไม้มงคลจำนวนมากเอามาวางที่กระโปรงหน้ารถ
อย่างเช่นพวกอะไรบ้างใบมะยมใบยอใบวาสนาอะไรอย่างนี้นะ
เอามาแขวนไว้ที่หน้ากระจังรถถือว่าเป็นการเอาเลิกเอาชัย
ค่ะเนี่ยก็เป็นความเชื่อแต่ยังไม่ฮือฮาเท่าไหร่
สิ่งที่ฮือฮามากกว่านั้นก็คือ ทองคำหนักสิบ ห้า บาท เส้นนี้ ล่ะ คือ โอ้ทองล่างรถนะ ครับ เนี่ย คัน
เฮ้ยมาต่อเนี่ยก็ต่อกันแบบนี้แล้วก็ทำเหมือนเป็นเชือกโยง
เป็นโซ่ โยง รถออก ไปเนี่ย โอ้โหคุณพี่ คะเป็น เศรษฐีตัวจริง คันที่ สาม ของ ต้อแล้วนะครับ เฮงๆรวยๆ
ก็คือคุณจิราพรราชเพียแก้วที่เขามีอาชีพ
เออก็เลยต้องรับทรัพย์รับโชคกันหน่อย
ทำแบบนี้แล้วเชื่อว่าจะทำให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง
หรอกก็คงมีคนช่วยเข็นเพราะไม่อย่างนั้นมันหนักนะ
คือเหมือนกับเขาเคลื่อนตัวไปมีคนขับรถออกตัวไง
แล้วก็มีคนแบบเหมือนนำทางด้วยทง
จะได้แบบขับรถไปแล้วหาเงินหาทองอะไรอย่างนี้ รวยนะจ๊ะ เรื่องของความเชื่อก็